แต่ว่าเรื่องราวดีแบบนี้

ใครเห็นแล้วก็ต้องแชร์กันใช่ไหม
เหมือนเรื่องราวดีที่เขาแชร์กัน

มาช่วยคุณตำรวจเขาโบกรถ โอ้โห
จรจริงอ้าวไม่เชื่อใช่ไหม

โดเรมอนตัวใหญ่นี่เขาแชร์ลงไป

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อจริงท่านนี้นะ

พรมพากลค่ะพบหมู่
จราจรสพเมืองชนบุรี

ภาพตัวเองกับภาพนักเรียนชาย

แต่งตัวทาหน้าว่า
ตัวเป็นโดราเอมอนเนี่ยนะคะ

ว่าเป็นกองลูกเสือนะ
ท่านก็โพสต์ข้อความบอกว่ามีโดเรมอนมาช่วยโบกรถ
พอโพสต์ขึ้นไปเท่านั้นแหละนะคะก็มีคนมาคอมเมนต์มาแชร์กันเยอะแยะเลย
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะก็ต้องไปตามหาว่าเอ๊ะเจ้าโดเรมอนตัวนี้เนี่ยเป็นใคร
นั่นก็คือเด็กชายภาสกรกาญจนะเจริญนะคะอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนชนราชอำรุง
โอ้โหนี่สิบสี่ปียังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ

แล้วก็ใช้แบบร่างกายอันกำยำให้เป็นประโยชน์
มาช่วยงานจราจรเสียสละทั้งตัวและใจเลยนะ
คือแบบแหมคุณทาทั้งตัวคุณคิดดู
กว่าจะล้างออกอะเออน้องเขาก็แบบทุ่มเทจริงนะ
ได้ข่าวว่าวันนั้นน้ำไม่ไหลด้วย

เรียกว่าเป็นคนที่มีจิตอาสานะช่วยงานของโรงเรียน
แต่ต้องชื่นชมคุณครูนะคุณครูอาจารย์

ถามหน่อยเถอะค่ะอาจารย์ทำไมถึงมีไอเดียดีแบบนี้ขึ้นมาคะ
จากนโยบายของผู้อำนวยการอุทัยสิงโตทองนะครับ ก็กำชับให้งานลูกเสือเนี่ย ช่วยดูแลในเรื่องของจิตอาสา การทำเพื่อสาธารณประโยชน์ส่วนรวม
โดยเฉพาะการดูแลนักเรียนในช่วงเช้าของจราจรเนี่ยก็จะทำอย่างไรให้มีลูกเสือที่อาสาหรือเด็กที่อาสามาช่วยดูแลน้องๆ
หรือคิดสร้างสรรค์สักนิดหน่อยนะครับเพื่อให้บรรยากาศเนี่ยรถที่ติดขัดมันจะได้ดูดีขึ้น
ผู้คนที่สัญจรไปมาก็อารมณ์ดีขึ้นครับเป็นนโยบายที่ท่านผู้อำนวยการอุทัยสิงห์ทองกำชับให้คุณครูดูแลครับ
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วคุณคะ พวกเราก็ต้องพร้อมใจกันปรบมือ ชื่นชมน้องๆเขาหน่อย เลย นะคะ ปรบมือ ครับ